ตลอดกินกันต่อคุณผู้ชมครับเดี๋ยวจะพาไปที่ร้านนี้เกี่ยวกับเรื่องของทุเรียน

ทุเรียนเนี่ยโอ้โหนำมาแปรรูปได้หลายอย่างเลยทีเดียว
ร้านนี้ก็เช่นกันนะครับนำมาแปรรูปเป็นขนมเค้กทุเรียน
และนอกจากนี้ยังมีอีกหลายเมนูให้เลือกสรรเลยทีเดียว

คุณมันไม่แพงนะปกติแล้วเค้กปอนหนึ่งก็ราคาประมาณนี้แหละ
ใช่แล้วครับร้านนี้อยู่ที่จังหวัดสุโขทัยนะครับ
ชื่อร้านขนมจ่าจ๊อกในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัย
ก็เป็นของดาบตำรวจธนงศักดิ์นาควิจิตรหรือที่ชาวบ้านเขาเรียกกันว่าจาจ๊อก

นี่แหละครับเขาเล่าว่าใช้เวลานอกราชการนะครับกลับมาช่วยภรรยา
แหมรักภรรยามากน่าเป็นแบบอย่างจริง
มาช่วยคุณภรรยาทำขนมขายหารายได้เสริมโดยจ่าจ๊อก
และลูกชายจะช่วยกันทำขนมขายที่หน้าร้านส่วนภรรยาก็คือ
คุณกันทิมาจะช่วยดูแลด้านการผลิต
ต่างนั้นเขาบอกว่าได้มาจากเรียนทำขนม
จากวิทยาลัยสารพัดช่างสุโขทัย
แล้วก็นำมาคิดต่อยอดเองนะครับ
ทุเรียนเอแคร์ก็ไส้ทุเรียนเอแคร์ไส้ทุเรียนกัดลงไปโอ้โหไส้คงทะลักน่าดูเลยนะ
แล้วมีแต่กลิ่นทุเรียนเข้ามาโอ้โหน่าทานมาก
ใครไม่ชอบก็อาจจะแปลกแต่ถ้าใครที่
แล้วก็ต้องติดใจร้านนี้แน่นอนไปกันได้

หิวจ๊อกเลยดิเดินผ่านแล้วหิวจ๊อกเลย

เออเขาบอกว่าก็อย่างที่บอกนะครับ
เค้กอยู่ที่ปอนด์ละสามร้อยบาท
แล้วก็เอามาขายไปตัดชิ้นได้ด้วยนะ
ถ้าไม่อยากจะกินเยอะก็ซื้อเป็นชิ้นเล็ก
ละสามสิบบาทเท่านั้นถูกคุณผู้ชมครับ
แล้วก็เอแคร์ทุเรียนกล่องละสามสิบห้าบาท
ถ้าเป็นเครปโรทุเรียนก็กล่องละห้าสิบบาท
โอ้โหราคาถูกมากเลยนะคะ ใช่แล้วนะคะน่าทาน
ลองไปทานกันดูสำหรับสายทุเรียนในช่วงนี้